หลังจากที่แม่ของน้องทีเด็กชายวัยเก้าขวบได้แจ้งความพร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
เพราะว่าลูกชายหายจากบ้านที่ย่านนทบุรีไปตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ไปกับเพื่อนรุ่นพี่อายุสิบขวบแล้วก็ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์ล่าสุด
ตำรวจสามารถติดตามเจอตัวเด็กที่หายไปแล้วนะครับ

ภาพนาทีที่แม่และยายของน้องทีวัยเก้าขวบได้พบกัน
ทำให้แม่และยายถึงกับร่ำให้ออกมาด้วยความดีใจ
หลังน้องทีหายออกไปจากบ้านนานห้าวัน
ก่อนหน้านี้นางสาววราพรภูเข่งหมอกแม่ของน้องที
เข้าร้องทุกข์ต่อมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
น้องทีถูกน้องแตงโมวัยสิบขวบ
ชักชวนออกจากบ้านย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
พร้อมกับชายคนหนึ่งซึ่งแต่งกายคล้ายพระสงฆ์
ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนพบเบาะแสทั้งสามคน
เดินอยู่ริมถนนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
หนึ่งในนั้นคือน้องทีสวมเสื้อสีเขียว
และอีกสองคนห่มจีวรพระคาดว่าเป็นน้องแตงโมและนายแบงค์
ผู้ที่ชักชวนน้องทีออกจากบ้านไป
กระทั่งมีพลเมืองดีแจ้งว่า
พบบุคคลคล้ายน้องทีอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
ตำรวจจึงนำทั้งสามคนมาที่สภ.บางบัวทอง
ด้านน้องทีเล่าให้ตำรวจฟังว่า
น้องแตงโมและเนรแบงค์มาชวนไปเที่ยว

ในตอนเช้าน้องแตงโมและเนรแบงค์ก็จะออกไปบินทบาท
น้องทีก็จะเดินตามไปเหมือนเป็นเด็กวัด
มีรายได้วันละ สองถึงสี่ร้อย บาท

น้องแตงโมจะสวมจีวอนตลอด
แต่เวลาออกเที่ยวจะสวมชุดธรรมดา
ทั้งสามคนได้กินอาหารกันครบสามมื้อ
ขณะเดียวกันเนรแบงค์และน้องแตงโม
จะไม่ยอมให้น้องทีติดต่อกับครอบครัว
เมื่อแม่ของน้องทีพบลูกแล้ว
ได้กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายทั้งน้ำตาที่
ตามหาลูกชายจนพบ ส่วนน้องแตงโมอ้างว่าทำไป
เพราะอยากชวนน้องทีไปเที่ยวด้วยกันเท่านั้นไม่มีเจตนาอย่างอื่นแต่อย่างใด ใครเป็นคนชวนไป ฮะ อ๋อชวนเขาไปบอกไปไหน บอกไปเที่ยววัด เที่ยววัด
สุพรรณเนี่ยเหรอ ไปแล้วไปทำอะไรกัน ก็ เล่นมั่งวันก็ ไปบิณฑบาตมั่ง แล้วนึกยังไงมาชวนเขาเนี่ย

ไม่มีเพื่อนเล่น อ๋อ แล้วเราเรามาเนี่ยเราเคยไปกับน้องทีนี่เคยไปกับเราไหม เคยไปเที่ยวกับเราหลายๆวันมีไหม ก็ มีครับเสาร์อาทิตย์หรือช่วงปิดเทอมครับ ไปร้านเกมกันอ๋อ ช่วงปิดเทอม ไปไปที่กี่วัน วันหนึ่งสองวันอะไร อ๋อไปเล่นเกมกัน
แถวบ้านเนี่ยเหรอ อ๋อแต่ไปไม่ได้กลับบ้านสองวันวันมี
ขณะเดียวกันตำรวจดำเนินคดีกับนายแบงค์อายุ ยี่สิบสาม ปี
ชายที่แต่งกายคล้ายพระที่ล่อลวงน้องทีไป
ในข้อหาพรากเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีไปจากบิดามันดา

ซึ่งจากการตรวจสอบประวัตินายแบงค์พบว่า
เคยถูกดำเนินคดีมาแล้วสามครั้ง
ในคดีลักทรัพย์พื้นที่สพบางบัวทอง
ล่าสุดเพิ่งพ้นโทษมาช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้า
จากนั้นมารับจ้างบวชหน้าไฟ
แต่ไม่ยอมศึกกระทั่งมาถูกจับกลุ่มดังกล่าว
ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน